อีกหนึ่งเรื่องการตรวจสอบเรื่องของการทุจริตของศูนย์คนไร้ที่พึ่งล่าสุด
ไปตรวจสอบกันที่เบตงที่ยะลาคุณผู้ชม
มีการมอบทุนให้กับน้องนักเรียนคนละหนึ่งพันบาท
แต่ว่าไปเขียนใบเสร็จเบิกเงิน สองพัน บาท

ไปดูเหตุการณ์นี้ครับเป็นการตรวจสอบของปปทนั่นเองครับ
นายแทนไทยจันชูนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการ
สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทเขตเก้าสงขราครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลา
หลังพบว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดยาลาสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
เขาใช้งบประมาณไปกว่าสิบล้านบาทนะคุณผู้ชม
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเนี่ย
ใช้ทำอะไรก็เอาไปใช้ในการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ยากไร้คนจน
คือฟังดูเหมือนจะดีแต่ว่ากลับไปใช้แบบไม่โปร่งใส

ได้ข้อมูลว่าทางศูนย์อาศัยสถานศึกษาขนาดเล็กระดับชั้นประถมนะ
เข้าไปมีส่วนร่วมในการจ่ายเงินในพื้นที่อำเภอเบตงมีสี่โรงเรียนประมาณเกือบสองร้อยคน
โดยแจ้งกับทางโรงเรียนว่าจะมอบทุนให้กับเด็กที่ยากจน
ฟังดูดีนะเป็นการช่วยเหลือคนยากคนจน
จะให้ไปเลยครับเด็กคนหนึ่งให้ทุนละ๑๐๐บาท
โดยครูและผู้ปกครองไม่ทราบมาก่อนว่า
เขามีการทำใบเสร็จรับเงินจริงสองพันบาท

นอกจากนี้พอไปตรวจสอบยังพบว่า
มีการทำงบเบิกจ่ายเป็นใบเสร็จเบิกรับเงินจากศูนย์
แต่เมื่อเบิกเงินมาแล้วไม่ได้จ่ายตามงบที่ขอไปนะ
มีการทำการปลอมแปลงเอกสารเพื่อเบิกงบประมาณ
ซึ่งทางศูนย์ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านแล้วล่ะ
แล้วก็สัญญาด้วยนะคะว่าจะหาเงินมาสนับสนุนกลุ่มอาชีพ
แล้วขอเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน
และให้ลงรายชื่อโดยไม่ระบุเงินจำนวนที่จะได้
สำหรับในพื้นที่อำเภอเบตงเนี่ยมีรายชื่อผู้ที่สามารถรับเงินได้ประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ
ผู้มีสิทธิ์รับเงินบางรายยังให้ข้อมูลแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่า
หลังจากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นในจังหวัดขอนแก่น
ก็มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดยาลาเนี่ย
เดินทางไปหาชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอเบตงพร้อมแจ้งว่า
หากมีเจ้าหน้าที่ไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินส่วนนี้
ให้บอกไปเลยนะว่ารับเงินมาจำนวน สองพัน บาท

หากไม่ทำตามจะไม่หาทุนมาให้อีก
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่ทำตามสิ
ใครจะไปเชื่อนะฮะก็ให้ข้อมูลตามจริงกับทางด้านของปปทเขตเก้าไปเรียบร้อยนะฮะ